เรื่องนี้ก็ขนลุกเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชม
คลิปนี้สั้นแปดวินาที

แต่มันเป็นเรื่องใหญ่มากเรื่องไกลตัว

ถ้าใครชอบทานหมูดูคลิปกันค่ะ
เห็นหรือยัง
ที่มันน่ากลัวกับหมูก็หนูนี่แหละ

แล้วจะบอกว่านี่เราเห็นประมาณสองสามตัวนะ

ปกติก่อนหน้านี้เจ้าของคลิปบอกว่า

นี่มันคือปาร์ตี้หนูบนตัวหมูเลยนะเนี่ย
โอ้ยรุมถึงเนื้อหมูสดตลาดสดกลางคืน

ตลาดใหญ่บนถนนเพชรเกษม

เราเห็นเคียงนี้ตั้งแต่เดิน

นี่เจ้าของคลิปเนี่ยคือต้องให้เครดิตเขานะคะ
คือเขาเองก็อนุญาตให้เรานำเสนอข่าว

หยิบประเด็นนี้มานำเสนอข่าว

หมูเนี่ยเป็นอาหารหลักเลยนะคะ โอ้โหทุกวันเลยล่ะ
กะเพราหมูก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ

คลิปนี้คลิปสั้นไม่ถึงสิบวินาที
แล้วก็ขึ้นแคปชั่นอันนี้เห็นด้วย
กระทรวงสาธารณสุขควรลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เขียงนี้หน่อยนะคะไปตรวจสอบเขียงนี้หน่อย
ปักหมุดให้อีกครั้งหนึ่งตลาดใหญ่กลางคืนถนนเพชรเกษม
แล้วมีคนไปให้ข้อมูลว่าแถวบางแคร์

ตลาดสดกลางคืนบนถนนเพชรเกษม

ไม่ไหวอะแบบนี้คุณผู้ชมคือเขาให้ข้อมูลเนี่ย

มีคนไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก

ต้องไปตรวจสอบแล้วนะต้องไปตรวจสอบแล้วนะคะ
สำหรับเจ้าของคลิปเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว

หาซื้อหมูซื้อเนื้อซื้อผักไปเตรียมขายของ
แล้วก็เห็นว่าเนี่ยหมูหนูเนี่ยมันไต่หมูแบบนี้
แท้แบบเนี้ย แล้วจะบอกว่าเฉพาะแผงเนี้ย
นานนับเดือนแล้วนะคะเขายืนยันเลยบอกว่า
ที่มีหนูมาแย่งกินกันแบบนี้ตลาดมีแค่แผงนี้แผงเดียว
เพราะฉะนั้นแล้วก็ตรวจสอบด้วยนะคะ
แผงอื่นไม่มีปัญหาแบบนี้นะคะ